กันที่ข่าวเมาส์ข่าวลือกันบ้างดีกว่านะคะ
ซึ่งข่าวนี้เกี่ยวข้องกับออมสุชา

นางเอกแก้มป่องกับไฮโซติดเกมเนี่ย

นี่แหละแล้วก็ไปคาบเกี่ยวกับคุณออมสุชา
ปุ๊บเลยหลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ

แต่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ด้านตรงใจนะ

ที่เพจเขาเอามาลงออมสุชากับหวานใจ

พอเป็นข่าวแบบนี้ก็เลยไปตามส่องไอจีนิดนึงก็ละกันนะคะ

มาร่วมงานแฟชั่นโชว์เมื่อวานนี้เอง

จะจ่อไมค์ถามถึงสถานะหัวใจนิดนึงก็แล้วกัน

ความรักตอนนี้บอกเลยว่าไม่มีเลิกลานะคะ

ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ

เพราะเราไม่ค่อยได้ลงรูปด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาไปเล่นเกมเขาก็ไปเล่นเกมด้วยกันนะคะ
ชอบออมนะไม่ได้คาใจอะไรคาใจตรงที่เอาแล้วหน้ากลม
ไม่คงนะ

คุณผู้ชมนอกจากนี้ค่ะยังได้ถามถึงเรื่องราวของตินาสุพนาศด้วย
คือคู่นี้เขาเป็นคู่จิ้นเพื่อนซีกันนะคือเราอดเป็นห่วงไม่ได้
ก็เลยฝากถามนิดนึงค่ะหลังจากที่มีชื่อเอี่ยวดาราร้อนดราม่าร้อนเลย
กับนางงามสุดฮอตสาวอิงฟ้าค่ะจนถูกบอสณวัฒน์เนี่ยออกมาไลฟ์ตำหนิออกสื่อ

เอออะไรนั่นแหละนะคะเรื่องนี้สาวออมก็เผยว่าได้ติดตามข่าวอยู่เหมือนกัน
ซึ่งยังไม่ได้พูดคุยโดยตรงกับตินานะคะแต่ก็ได้ส่งข้อความไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
ยิ่งเป็นเพื่อนสนิทนะคุณผู้ชมค่ะ
รอนิดนึงก็แล้วกันนะคะหลายคนอยากจะรู้จากปากตินา

แต่ดิฉันเชื่อว่าเขามีหลังไมค์ให้กำลังใจกันอยู่แล้วแหละเนาะ